ในช่วงต้นของรายการนะครับนำเสนอข่าวสารสำคัญ
ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมพระราชพิธีถวายพระเภิง
พระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทร

ในเรื่องของการจัดสร้างพระเมรุมาตรและอาคารประกอบ

ขณะที่มีคำยืนยันว่าสภาพอากาศสภาพฟ้าฝนที่ตกลงมาในขณะนี้
ไม่เป็นอุปสรรคในการก่อสร้างพระเมรุมาตรครับ
คุณผู้ชมครับนี่เป็นภาพมุมสูงล่าสุดของพระเมรุมาตร

ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้รับอนุญาตให้นำภาพมา
ให้ผู้ชมทุกท่านได้เห็นและสัมผัสถึงความยิ่งใหญ่
ความสมพระเกียรติก่อนงานพระราชพิธี
ถวายพระเภิงพระบรมศพที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมครับ

ได้มีการทดสอบระบบไฟส่องสว่างพระเมรุมาตร

หลังจากที่ได้ดำเนินการติดตั้งมาก่อนหน้านี้แล้ว
และยังคงต้องมีการทดสอบอีกหลายครั้ง
เพื่อปรับให้แสงไฟที่ส่องกระทบพระเมรุมาตรนั้น

และทำให้พระเมรุมาตรมีความงดงามสมพระเกียรติมากที่สุดนะครับ
โดยระหว่างที่มีการทดสอบระบบไฟนั้น
มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องครับ
ซึ่งทางด้านพลเอกธนศักดิ์ประติมาประกอบรองนายยกรัฐมนตรี
บอกว่าถือเป็นความโชคดีที่มีฝนตกลงมา
เพราะจะได้ทราบว่าฝนที่ตกลงมานั้น
ส่งผลกระทบอย่างไรบ้างต่อระบบไฟฟ้า
เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมไม่ให้เกิดความผิดพลาดใด
เมื่อถึงงานพระราชพิธีในวันจริงครับ
นอกจากนี้นะครับรองนายยกรัฐมนตรียังระบุว่า

ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการดำเนินงาน

แต่ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการประเมิน
แล้วก็ทำเครื่องหมายเอาไว้เพื่อแก้ไขในภายหลัง
ให้น้ำถูกระบายลงตามท่อที่มีการวางเอาไว้
โดยภาพรวมส่วนใหญ่นะครับถือว่าไม่มีผลกระทบต่อการดำเนินงานแต่อย่างใด
พร้อมยืนยันว่าพระเมรุมาตรจะสร้างเสร็จตามกำหนดการที่วางไว้อย่างแน่นอน
เพราะว่าตอนนี้สร้างเสร็จเป็นเรียบร้อยแล้ว